ระยองหน่อยหัวขโมยชุกชุมจริงช่วงนี้นะครับ
มีร้านขายของทุกอย่างยี่สิบอยู่ที่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมือง
คนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปขโมยของในร้าน

อ่าทำทุกอย่างแล้วฮะเพื่อไม่ให้เจ้าของร้านเนี่ย

รวมทั้งเอาจอมอนิเตอร์ของกล้องวงจรปิดไปด้วย
ซึ่งมันคือจอมอนิเตอร์ มันไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ ค่ะ
นี่เป็นช่วงที่บุกเข้ามานะฮะฟึ๊บเข้ามาเนี่ย
เข้ามาในร้านได้แล้วงัดประตูหน้าต่างเนี่ยเข้ามาทางหน้าต่างตรงนี้นะฮะ
แล้วคงจะดูไปดูมาเนี่ยเห็นว่าในร้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิด
ช่วงที่ตะเวนเนี่ยตรวจสอบดูว่าเอ๊ะมีสินค้ามีข้าวของมีทรัพย์สินอะไรยังไงบ้าง

คนร้ายนี่ชื่อนายสมพงศ์นามสกุลทวีนะอายุสี่สิบห้าปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกสิบเอ็ดมกราคม
เข้ามาได้เนี่ยแนบกับประตูห้องอยู่

อาจจะฟังว่าเอ๊ะมีใครอยู่ห้องไหนยังไงหรือเปล่า

เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเห็นนะ
แต่เหมือนเดินดูของแบบใจเย็นมากเนอะ

ห้องนี้ไม่น่าจะมีใครเข้ามาอะไรอย่างนี้

เอาเบาะลมเป็นสระน้ำลมอะ

จะมีสินคงสินค้าหลายนี่นี่พยายามนี่หลบกล้องวงจรปิดเห็นไหมหลบกล้องวงจรปิด

เข้าไปขมงขโมยข้าวของสินคงสินค้าของเขาไป

เมื่อกี้นี่มีกล้องวงจรปิดต้องจับภาพเราได้แน่

ต่อให้คุณเอาตัวกล้องไปเอาซิมการ์ดไปได้เนี่ยเดี๋ยวเนี้ย
ภาพต่างมันเชื่อมกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือเขาหมดแล้ว

ยังไงก็เห็นนี่นะฮะแต่ว่าความเสียหายที่ได้ไปเนี่ย
หลังจากได้ของแล้วก็หนีออกไปเนี่ย ความเสียหายรวมประมาณสามหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ
เจ้าของร้านก็ไปแจ้งความที่สพเมืองจังหวัดระยอง
แล้วหลักฐานมันชัดเห็นหน้าเห็นตาแบบนี้ตำรวจไปจับได้นะ
เพราะว่าไปไล่ถามเนี่ยในระแวกเนี่ยเขาเห็นหน้าว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้เหรอ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ไปอยู่ที่ชุมชนหลังวัดป่าประดูนะฮะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง นายสมพงษ์ทวีอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งสะลมก็ช่วยเขาไม่ได้ คลุมแทบตายยังไงเขาก็เห็นนี่ฮะ
คือผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าทำไปเพราะไม่มีเงินใช้
ต้องหาเงินมาประทังชีวิตนี่แต่แขนขายังดีนะ
เรี่ยวแรงก็ดีนะเนี่ยแบกสะลมมาคุมหัวตัวเองแล้วมาขโมยของได้เนี่ย
ทำไมไม่ไปทำงานทำการ บอกว่าคิดว่าจะไม่มีใครรู้
เนื่องจากพอได้ของแล้วก่อนจะออกไปเนี่ยขโมยจอโทรทัศน์ที่ต่อกล้องวงจรปิดไปด้วย
ไม่รู้ว่ามันแหมมันบันทึกเอาไว้ในเซิร์ฟเวอร์นี่ฮะ
ก็เสร็จแล้วก็ชะล่าใจกลับมาอยู่บ้านทำตัวปกติสินค้าที่ขโมยมาได้เอาไปขายหมดแล้ว
นี่ฮะตำรวจก็มีหลักฐานเรียบร้อยนะครับแจ้งข้อหาเรียบร้อย
ขณะที่ทางเจ้าของร้าน วันนี้ก็มาขอบคุณตำรวจที่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
แม้ว่าจะยังไม่ได้สินค้าคืนแต่อย่างน้อยเนี่ย
ก็ไม่ให้คนร้ายไปก่อเหตุที่ไหนอีก